ตำรวจก็ได้มีการปล่อยตัว สิบเก้า แกนนำนปชนะคะ
หลังจากที่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ฝ่าฝืนคำสั่งคอสชกรณีที่มีการรวมตัว
แถลงเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
แล้วก็ให้กลับไปรายงานตัวอีกครั้งในวันที่ หก กันยายนนี้ค่ะ
หลังจากที่ถูกพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามสอบสวน

นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชนายณัฐวุฒิใสเกลือเลขาธิการนปช.
พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย

รวมทั้งหมด สิบเก้า คนที่เขารับทราบข้อกล่าวหา

เนื่องจากว่าเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตนเอง
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกูลรองผู้บัญชาการ

ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายจตุพร
กับพวกสิบเก้าคนในข้อหาขัดคำสั่ง
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
กรณีที่มีการรวมตัวกันแถลงเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
คือมีการชุมนุมมั่วสุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
โดยมีเงื่อนไขห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมือง
พร้อมนัดหมายผู้ต้องหาทั้งหมด สิบเก้า คน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งในวันที่ หก กันยายนนี้ค่ะ ว่ากันไปตามระเบียบและกฎหมายอยู่แล้วฮะถ้าทำอะไรที่มันผิดกฎ
ขณะที่ประธานนปชนายจตุพรนะคะบอกว่า
เบื้องต้นก็ได้มีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เนื่องจากว่าการแถลงเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายไม่ได้เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
แล้วก็ไม่ได้เป็นการชุมนุมทางการเมืองตามที่ถูกกล่าวหาด้วย
หวังว่านางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็นายบุญเลิศบูรณุปกรณ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
และพวกรวมสิบคนก็จะได้รับการปล่อยตัวเช่นเดียวกับพวกตนเอง
หลังจากที่ถูกส่งตัวไปฝากขังต่อสารทหารที่จังหวัดเชียงใหม่
กรณีการที่มีการแจกเอกสารบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูล
โดยในวันนี้ค่ะนายจตุพรแล้วก็แนวร่วมนปชนะคะก็ได้มีการสวมเสื้อสีดำ
ที่มีข้อความเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้เสียงลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ด้วยค่ะ